ท่านผู้ชมครับวันนี้ภูเก็ตมีเหตุระทึกแต่เช้าเลยนะฮะอดีตทหารเกณฑ์คนหนึ่งนะ
เขาก็ขึ้นรถมินิบัสสายภูเก็ตพัทธลุงนะครับพอมาถึงแถวแถวตำบลรัศดาเนี่ย
ปืนที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยใส่กระเป๋าเป้มานะ
แล้วก็แบบห้อยอยู่ข้างหน้าอย่างเนี้ยเอาปืนออกมาเนี่ย
แล้วมายิงในรถนะฮะผู้โดยสารเจ็บไปสองคนนะครับ
ส่วนตัวเองเนี่ยไปยิงตัวตาย มีช่วงที่รถมินิบัสเนี่ย
พอเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยมันจะได้ยินเสียงปืนดังปั้งขึ้นอย่างชัดเจน
ก่อนที่รถจะจอดและผู้โดยสารเนี่ยรีบวิ่งหนีลงจากรถ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่จังหวะตรงนี้เห็นไหมฮะ กล้อง วงจรปิดหน้าถนนของนี่ครับ
บ้านหลังนี้ปึ้งเห็นไหมค่ะแล้วคนขับรถก็รีบเอารถเข้าข้างทางเลย
หลังจากนั้นก็เปิดประตูรถนะฮะแล้วผู้โดยสารบนรถเนี่ย
ก็รีบลงมาจากรถกัน เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นะครับ

เป็นช่วงโค้งควนดินแดง ถนนเทพกษัตรี
คนแรกนะฮะที่เหลือก็นี่ฮะค่อยลงมากันรีบลงมากันเนี่ยฮะ
เดี๋ยวจะมีอยู่คนหนึ่งแบบล้มด้วยนะ ค่ะ
นี่ฮะคนที่สี่แล้วนะคนที่ห้านี่ฮะ
จากหลังรถก็มาเนี่ยนี่คนนี้ล้มคว่ำไปนี่
พี่คนที่เจ็บต้องมาดึงขึ้นมานี่เห็นไหมฮะ ผู้โดยสารเนี่ยเก้าคนนะครับ
คนขับกับกระเป๋ารถอีกสองคนรวมเป็นสิบเอ็ดคน นะฮะ
ซึ่งในกลุ่มผู้โดยสารเนี่ยมีคนถูกยิงบาดเจ็บสองนะฮะ
คนก่อเหตุชื่อนายนาวินหรือว่าในสันนะครับ นี่คนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
คนผู้ชายกับผู้หญิง คุณนพนัทกับคุณจุไรพรนะครับ
ถูกยิงเข้าไปเนี่ยคนหนึ่งเข้าสะบักซ้ายอีกคนนึงเข้าท้องเลยนะฮะ
แต่ก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนี้อาการปลอดภัยทั้งคู่นะครับ
หลังจากเกิดเหตุตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าถนนนะครับ
ที่รถบัสสายภูเก็ตพัทลุงเนี่ยฮะมินิบัสเนี่ยฮะไปเข้าข้างทางเพราะว่ามีเหตุยิงกันในรถเนี่ยนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะครับสภ.เมืองภูเก็ต ก็รีบมาเลยนะฮะ
พอมาถึงเนี่ยคนก่อเหตุยังอยู่ในรถนะครับ
ทราบชื่อตอนหลังคือนายนาวินช่วยเกลี้ยงชื่อเล่นชื่อสัน
เป็นอดีตทหารเกณฑ์อายุยี่สิบสี่ปีไม่ยอมลงมาจากรถ
นี่ฮะ ซ้ายมือนี่คือภาพก่อนที่เขาจะขึ้นรถมินิบัสนะฮะ
ตอนที่ไปซื้อตั๋วนะ สะพายกระเป๋าเป้เนี่ยแต่ว่าเอามาอยู่ด้านหน้า
นี่ ซึ่งมีปืนอยู่ข้างในแล้วก่อเหตุบนรถนะครับ
บนรถเนี่ยมีปืนอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องนี่ฮะ
ดำเนินการอย่างระมัดระวังนะครับ ตำรวจมาเนี่ยอาวุธครบมือนะครับ
สามสิบกว่านายนะฮะปิดพื้นที่เอาโดรนขึ้นบิน
เพื่อตรวจสอบว่าในรถเนี่ยยังมีคนอยู่กี่คน
เพราะถ้าเหลือคนร้ายเนี่ยต้องเหลือคนเดียวค่ะ
เกรงว่าจะมีผู้โดยสารหลงเหลืออยู่เผื่อจะมีใครบาดเจ็บเพิ่มเติม
สุดท้ายมีคนเดียวนะฮะก็คือตัวในสันคนก่อเหตุ
แล้วก็ปิดถนนขาออกตั้งแต่สามแยกไฟแดงควนดินแดงบ้านสปำด้วยนะครับ
คือปิดถนนระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนะฮะช่วงนั้นต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ส่งทีมเจรจาไปเจรจากับนายสันนะครับ
ไม่เป็นผลนะฮะ สุดท้ายพอรู้ว่าคือใครอะไรยังไงฮะ
เพราะว่าเขาก็ไปไล่ตั้งแต่ซื้อตรงซื้อตัวใช่ไหมกล้องวงจรปิด
พอรู้ว่าคือในสันคนนี้อยู่ไหนบ้านแบบไหนอะไรยังไง
ก็เลยไปตามคุณยายมา ยายของนายสัน
นี่คือเสียงที่ยายมาช่วยเจรจานะฮะเพื่อให้หลานชายเนี่ยยอมออกมามอบตัว

นี่ไม่เท้ามาแล้ว

แต่ในสันก็ไม่ยอมลงมานะฮะ
ไม่ยอมลงมานะครับทุกผู้ชมครับ

ใช้แก๊สน้ำตายิงใส่เข้าไปในรถมินิบัสคันนี้นะครับ
เพื่อเปิดทางในการเข้าไปตรวจสอบบนรถ
นี่ค่ะจะเห็นควันแบบนี้นะคะ

เพราะว่าคนร้ายมีปืนไง
พบว่าในสันยิงตัวตายไปแล้ว

ในสภาพนอนคว่ำหน้าแบบนี้นะครับ
มีแผลที่เป็นร่องรอยกระสุนเนี่ยยิงเข้าหน้าอกขวาหนึ่งนัด
นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นหลังสุดของรถนะครับ
เท่ากับว่าใช้ระยะเวลาไปห้าชั่วโมงกว่านะครับ

ส่วนยายที่มาช่วยเหลือพยายามพูดคุยเจรจาให้หลานชายลงมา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

รับผิดชอบ นะ

แล้ววันนี้ยายทำไมเขามาอยู่เนี่ยทีนี้ขึ้นรถมันเบื่อ
เขาไปรับมาว่าน้องฉันนั้น ยิงเขาตาย
ก่อนที่จะจบเรื่องด้วยการยิงตัวตาย
นี่นะคะก่อนที่จะไปลงที่บขศสองภูเก็ต
ในรถก็จะเห็นหยิบเงินออกมา
แล้วคล้ายกับร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีด้วยนะคะ
นี่คือตอนขึ้นรถตู้ก่อนไปลงบขศ.

กระเป๋าเป้จะอยู่ที่ข้างหน้าตัวตลอด
แสดงว่าตั้งแต่ขึ้นรถตู้ก็มีปืนมาแล้วเนี่ย
ที่บขศสองภูเก็ตตอนหกโมงเช้าด้วยค่ะภาพนี้นะคะ
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็พูดคุยแบบปกติมากอะค่ะ

ก็ร้องเพลงอะก็ฟังเพลงร้องเพลง หยิบเงินขึ้นมานับเหมือนแบบ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
พอซื้อตั๋วเสร็จก็จะไปขึ้นรถใช่ไหม ไม่ได้มีอะไรที่น่าสงสัยเลยนะคะใส่เสื้อกีฬา สะพายกระเป๋า สีดำใบใหญ่ ไม่ได้สังเกตว่าพกปืนมาด้วยหรือเปล่า ครับ ลูกค้าวิ่งมาบอกว่า พี่พี่ช่วยด้วยผมโดน ยิง
พอออกมาจากบขสมีผู้โดยสารผู้หญิงวิ่งมาหน้ารถแล้วบอกคนขับรถมินิบัสว่าพี่ช่วยด้วยหนูถูกยิง โอ้โห
ก็เลยตัดสินใจเอารถแอบเข้าข้างทางค่ะ
ผู้โดยสารทุกคนก็ต้องหนีตายลงจากรถแล้วก็จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง
แต่อีกนัดหนึ่งที่ว่านี้ไม่รู้แล้วล่ะว่าใครถูกยิง
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูก็แล้วกันนะคะ
เป็นภาพกราฟิกตามข้อมูลของนายสมยศคนขับมินิบัส
มีผู้หญิงเดินมาบอกก่อนว่าพี่ช่วยหนูด้วยหนูถูกยิง
แล้วก็จอดรถแล้วมันก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีก
ส่วนทางกระเป๋ารถค่ะนางสมพิษเล่าให้ฟังว่า
ตอนผู้ก่อเหตุขึ้นรถเนี่ยถือกล่องไก่ทอดขึ้นมาด้วย

ถามว่าจะไปลงไหนขอดูตัวหน่อย
ตัวในสันผู้ก่อเหตุก็ตอบแบบปกติมากไปลงอ่าวลึกแล้วก็เดินขึ้นรถไป
กระเป๋ารถบอกตกใจมากนะคะตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ส่วนเจ้าของบ้านที่รถมินิบัสไปจอดเพื่อให้ผู้โดยสารลงจากรถเพื่อหนีตายอะค่ะ
คุณกุ๊กนะคะ คุณกุ๊กก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมบอกว่า
ตอนประมาณหกโมงสี่สิบนาทีอยู่ในบ้านยังได้ยินเสียงดังปั้งเลยนะคะ
ได้ยินเสียงดังปั้งหนึ่งครั้งตอนนั้นนึกว่ารถยางระเบิดหรือเปล่า
ก็เลยชะโงกหน้าบอกคนที่ขับรถมาจอดว่าขยับไปหน่อยให้พ้นประตูหน้าบ้านหน่อยได้ไหม
ต้องส่งเด็กไปโรงเรียน แต่สุดท้ายต้องรีบวิ่งเข้าบ้านค่ะ ครับ
เพราะเพื่อนบ้านฝั่งตรงกันข้ามและคนขับวิ่งหนีและตะโกนไปด้วยว่าเข้าบ้านไปก่อนเข้าบ้านไปก่อน

เจ้าของบ้านบอกโอ้โหกำลังจะส่งเด็กไปโรงเรียนต้องรีบวิ่งกลับเข้าบ้านนะคะ
ทีนี้ก็ช่วยตำรวจดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ดูกล้องวงจรปิดว่าเอ๊ะในรถนี่มันยังมีคนร้ายมีอะไรไหม
จนสุดท้ายมารู้ว่าตัวคนร้ายยิงตัวเองอยู่ในรถนะคะ เขาก็ยิ้มแย้มดีครับ ไม่มี ไม่มีท่าทีครับ
ตอนนี้ว่าผมเห็นก็ตอนนี้ว่าตอนที่ น้องผู้หญิงคนแรกที่โดนยิงอะเขาย้ายที่มาก่อนแล้ว แล้วก็คนที่ยิงเนี่ยเขาย้ายย้ายย้ายไปนั่งด้านหลังอะคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ว่าพอลูกค้าลงหมด พอว่าอีกแป๊บหนึ่งก็ถูกเลยเขายิงตัวตายเลยครับตอนนั้น แต่ว่าคนขับเขาบอกว่ามือยิงอะพอเขายิงเสร็จแล้วเขากลับไปนั่งที่เดิม
เขาก็ต้องอยู่ในรถแล้วก็ดูในกล้องก็ไม่มีผู้ต้องสงสัยที่สะพายเป้สีดำแล้วออกมาไง เออเราก็เราก็คอยดูในกล้องให้ตลอดแล้วก็ตำรวจก็เข้ามาทางโน้นแล้วเขาก็มาอยู่ตรงเนี้ยก็คอยดูก็ไม่มีอะไร ก็พยายามดู สรุปแล้วเราได้ยินเสียงปืนกี่นัด นัดเดียว คุณผู้ชมคะเราได้คุยกับพยานคนสำคัญเลยค่ะ

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าในดำก็แล้วกัน
อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดกระบี่
เขาบอกว่าคือในสันเนี่ยค่ะขึ้นรถมาทีหลัง
ผู้ก่อเหตุมีกระเป๋าเป้แต่ไม่ได้สะพายอยู่ด้านหลัง

แล้วกระเป๋านี้คืออยู่ด้านหน้าตัวในสันตลอดเลยนะคะ

ย้ายไปนั่งด้านหลังสุด
แล้วได้ยินเสียงคล้ายกับคนบรรจุกระสุนปืน
แล้วเสียงดังเหมือนอะไรระเบิด

ตอนแรกนึกว่าใครพกพาวเวอร์แบงค์มาแล้วมันระเบิด
สุดท้ายได้ยินเสียงบรรจุกระสุนอีก

คนเจ็บทั้งสองคนนั่งฝั่งเดียวกันกับคนยิงนะคะ

คือช่วงที่ในสันผู้ก่อเหตุกำลังบรรจุกระสุนนัดที่สาม

เขาลงจากรถกันอย่างทุลักทุเลคือพยุงคนเจ็บสองคนลงมาด้วย
เห็นเขาใส่กระสุนอยู่ผมเลยหมอบเลย แล้วก็สักพักนึงเขาก็ยิงอีกลูก
ลูกแน่นอนมันอยู่ใกล้กับเพื่อนแล้วแล้วก็หูมันก็ดับ
ไม่ทันยิงครั้งที่สอง อืม พอเราวิ่งลงมาปุ๊บเนี่ยได้สังเกตข้างหลังเขาอีกไหมว่าเอ๊ะเขายิง ตัวเองเสียชีวิตเลยไหม ไม่ ไม่เลยวิ่งวิ่งคนเลย
ไม่หันกลับดูหลังเลย
ก่อนขึ้นรถโดยสารสาธารณะกันเนี่ย

ใช่ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าข่าวนี้มันทำให้หวัดภาวะจริงนะคะ

คือเราแบบไม่รู้เลยว่าการที่เราเดินทางขึ้นรถ
สาธารณะไปสักคันนึงจะไปเจอกับใครบ้างอะ
หรือต่อให้ยังไม่ขึ้นรถเนี่ยอันนี้คือขนส่งใช่ไหม

ตำรวจก็มาตรวจสอบรายละเอียดต่าง
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลักฐานในที่เกิดเหตุนะฮะ
เรื่องของปืนเป็นปืนลูกซองสั้นนะครับ
มีกระสุนในรังเพลิงค้างอยู่อีกหนึ่งปลอกนะฮะ
แล้วก็พบปลอกกระสุนสามปลอกนะครับ

ให้ข้อมูลหมดแล้วนะครับตามทางคดีนะครับ
ส่วนยายของในสันนะครับ
บอกยังทำใจไม่ได้นะฮะเลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ

บ้านอยู่ที่ตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกนะครับ
คือญาติญาติก็เตรียมพื้นที่ที่บ้านเพื่อรอรับศพกัน
ในการประกอบพิธีทางศาสนา
ครอบครัวในสันให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าในสันคงจะเก็บกฎเพราะพ่อกับแม่เนี่ยเขาแยกทางกัน
ก็มียายที่ไปเจรจากับเขานั่นแหละเลี้ยงดูเขามานะครับ
สันเองก็มีปัญหาเรื่องพ่อแม่แยกทางกันจนเกิดอาการซึมเศร้านะครับ
มกราคมเพิ่งไปรับยานะฮะต้องหาหมอ
มีนัดพบหมออีกครั้งไปรับยาเนี่ยคือสิบหกกุมภาพันธ์ ค่ะ

คือเชื่อว่านายสันเนี่ยไม่ได้ขาดยาแต่จะกินยาตามหมอสั่งหรือเปล่าเนี่ย
ทางญาติญาติบอกก็ไม่แน่ใจ
คุณลุงของในสันก็พาเราไปดูห้องนอนของหลานชายนะครับ
ไปเจอจดหมายฉบับหนึ่งเขียนทิ้งเอาไว้ก่อนจะออกจากบ้านไปนะฮะ
เพราะเมื่อวานมาเคาะประตูเรียกเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาก็ไปเจอไม่เจอเขาแล้วอะนะฮะ

เมื่อวานนะก่อนจะก่อเหตุเช้าวันนี้
แต่จดหมายที่ทิ้งเอาไว้บอกไม่ต้องตาม
อาจจะไม่กลับมาแล้วจะไปใช้ชีวิตแบบตัวเอง

ขอโทษนะครับรักทุกคน
ลงท้ายบอกมันอึดอัดใจ
คือทางบ้านก็พยายามตามหาเขาอยู่เหมือนกันนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะที่ไม่เจอเขา แล้วก็มารู้ข่าวตอนเช้านี่แหละท่านผู้ชมครับ
ย่าของในสันนะครับ

ย่าบอกเริ่มห่างจากหลานตอนหลานไปเกณฑ์ทหาร
ปลดประจำการมาก็ยังไม่เจอกันเลย

เชื่อว่าหลานชายคงน้อยใจเรื่องพ่อกับแม่นะฮะ
ย่าก็อยากฝากขอโทษไปยังคนเจ็บด้วย

น้องรันเลยกินย่าตลอดไม่เคยคาด